เราก็มีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ไปดูเรื่องแรกกันเลยเขาบอกว่าเป็นรอยอะไรประหลาด
แล้วก็มันไม่เหมือนรอยสัตว์ทั่วไปอันนี้คือเจ้าของบ้านเขาบอกนะ

รอยตรงนี้คุณผู้ชมส่องกันให้ดีนะครับ
เขาบอกว่าคล้ายสัตว์เลื้อยคลานเลื้อยผ่านกระจกด้านหน้ารถ
บใบไม้ยอยักษ์หนึ่งเจ็ดศูนย์สองร้อยเอ็ดนะครับ
ซึ่งเป็นรถของนายสนิทพลาชัยอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งรถคันนี้ก็เขาบอกว่าจอดอยู่ในบ้าน
จอดอยู่ในบ้านตอนที่เอามาจอดกลางคืนเนี่ยก็ไม่มีรอยอะไรนะ
ตอนเช้าตั้งใจจะขับออกไปทำธุระแต่กลับพบเห็นรอยประหลาดนี้
ซึ่งบริเวณบ้านก็มีรั้วรอบขอบชิด
ไม่คิดว่าจะมีสัตว์เข้ามาภายในบ้านได้
และเมื่อคืนก่อนหน้านี้ก็จอดรถปกติ
ก่อนจะลงคือลงจากรถมาแล้วก็ตรวจเช็คสภาพรถเรียบร้อย
กระจงกระจกมันอาจจะมีฝุ่นแต่ว่าไม่ได้มีรอยแบบนี้
พอตื่นเช้ามาเห็นรอยแบบนี้ก็ประหลาดใจ
ชาวบ้านเขาก็เลยมาดูกัน
เพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลเกาะแก้วอำเภอเสรภูมินะครับ
ชาวบ้านก็มาดูบ้านเล็กที่ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านเล็กที่
ส่วนทะเบียนรถแน่นอนชาวบ้านก็มาจับจ้องกันนะฮะทะเบียนรถ
แล้วก็ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคนั่นเองนะครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับบรรยากาศที่พระนครสิทธิยากันบ้างนะครับ
ไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่อำเภอบางไซค่ะ
ชาวบ้านก็แห่ไปขอโชคขอลาบจากกุมารเจ้าสัวเฮง
แล้วก็ปู่ฤษีพรหมเมษกันคึกคักเลยนะคะ
ไปร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งมอบให้กับเด็กนักเรียนที่ยากไร้ด้วย

นางสาวอมรรัฐบุญกิจแม่ค้าย่านบางซื่อกรุงเทพนะ
พาครอบครัวไปไหว้ขอพรถึงอายุทยาเลยค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วได้โชคใหญ่ไปเลย

ชาวบ้านเองเขาก็รุมส่องหาเลขเด็ดกันใหญ่เลยนะคะ
น้ำตาเทียนที่ลอยเกาะกลุ่มกันอยู่ในอ่างน้ำมนต์
ตัวเลขเหล่านี้นั้นคุณผู้ชมมองเห็นไหมคะ
แต่ที่นี่ตัวเลขเขาจะชัดดีนะฮะที่อ่างน้ำมนต์เนี่ย คือต้องบอกว่าชัดซะจนเอาจริงๆทุกวันนี้ที่ฉันก็ยังสงสัยอยู่ว่าคือเขามีทำเป็น
ตัวเลขไว้แล้วก็หย่อนลงไปเลยหรือเปล่า คือมันชัดมากคมกริบคือขนาดดิฉันดูออกดิฉันเชื่อว่าทุกคนดูออกนะคะคุณผู้ชมตามนี้แล้วกันนะ ครับ
จริงไล่ไปก็เกือบครบแล้วแหละศูนย์ถึงเก้าน่ะเนาะ
แต่มันจะมีบางคู่ที่เขาติดกันเห็นไหม ติดกันชัดเจน
คู่ติดกันบางคู่แยกกันเรียงกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ ครับ อ่า
ไปดูอีกหนึ่งจุดค่ะคุณผู้ชมที่นี่เราพาไปทุกงวดเลยนะคะ
วัดสว่างอารมณ์ตอนนี้อารมณ์สว่างวาบเลยค่ะมีความหวังขึ้นมาทันที
พอพาไปวัดนี้นะคะวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมไม่ใกล้ไม่ไกล
กรุงเทพมหานครเดินทางไปง่ายด้วยช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้
เราก็พากันไปแล้วค่ะไปดูกันหน่อยซิว่าเอ๊ะที่นั่นเนี่ย
เขามีเลขเด่นเลขดังอะไรกันไปร่วมพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคพระเงินพระทอง
เนี่ยชาวบ้านเข้าไปกันเยอะเลยนะ อาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
อาจารย์แป๊ะท่านทำพิธีให้นำทำพิธีแบบนี้นะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับหนึ่งท่านคุณวิชาวรนันเป็นนักเสี่ยงโชค
ชอบเรื่องของตัวเลขชอบเรื่องของโชคลาภ
คุณวิชาบอกว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีปุ๊บนะ
ใช้ธนบัตรฉบับละยี่สิบหนึ่งใบไปวางไปแลกบริเวณตักพระเงินพระทอง
ใช่ที่นี่เขาต้องเตรียมเงินเตรียมแบงค์ไปนะ
จุดนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านไปแล้วก็เอาธนบัตรไปแลกแบบนี้
แล้วก็เอาเลขสามหลักสุดท้ายมาซื้อลอตเตอรี่
แล้วก็ถูกกันมาหลายงวดแล้วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยเจ็ดหลักที่เอาไปแลก
แล้วคุณวิชาเขาได้มาเนี่ยนะคะ
ธนบัตรใบใหม่เนี่ยเลขอะไรต้องบอกเลยค่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวอาจจะมีเครื่องกันนะคุณสืบสกุลคุณอรัชพรนะ

คุณป้าท่านอื่นท่านก็ได้ธนบัตรหมายเลขอื่นไป

นะฮะแต่นี่พี่วิชาเขาเชื่อแบบนี้ว่า
ธนบัตรของเขานำโชคนะครับ
ไปดูบรรยากาศตลอดทั้งวันนะครับ

มีคนไปร่วมพิธี

พ่อปู่ศรีสุโธและก็แม่ย่าศรีปฐุมมา
ขุมทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์นะครับ

ก็แน่นอนคนมาเยอะเลยคนหวังที่จะได้เลขเด็ดนะครับ
หลังประกอบพิธีเสร็จนะครับก็นักเสี่ยงโชคก็จะมารอคิว
โดยชาวบ้านจากจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าล้วงไข่ในหายทองคำสามครั้ง
ก็ได้เลขแปดห้าหกไปนะครับเนี่ยฮะชาวบ้านโอ้มากันเยอะเลยนะครับ
แต่ละท่านก็ค่อยล้วงมือเข้าไปบางคนก็บอก
เธอเอามือขวาหรือมือซ้ายดีนะครับล้วงเข้าไปในหายทองคำ
จะมีมือที่นำโชคไง ใช่ใช่บางทีให้เด็กล้วง
เขาบอกว่าเด็กจะนำโชคให้นะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่อ่างทองกันบ้างนะฮะ
ที่พุทธสถานวัดแจ้งในอำเภอชายโยเลยค่ะ
ชาวบ้านก็แห่ไปขอโชคขอลาบเจ้าแม่เกล็ดแก้วกันคึกคักเหมือนกัน
ที่ข้างศาลเนี่ยนะคะเขาจะมีต้นโพขนาดใหญ่ล้มตาย
โดยถูกตัดขาดครึ่งต้นแล้วก็มีสารพระภูมิเจ้าที่พร้อมรูปปั้นงูขนาดใหญ่
มีสารเจ้าแม่กิ่งแก้วอยู่ใกล้กันด้วย
สาวมาลัยกันเจียกจรชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าบอกว่า
สารเจ้าแม่เกล็ดแก้วเนี่ยนะมันมีความลี้ลับคุณ
เขาบอกว่าเชื่อเลยว่าเจ้าแม่เนี่ยมีบริวารเป็นพญานาคและงูจำนวนมาก
มีเสียงร่ำลือกันมาว่าเจ้าแม่ชอบไปเข้าฝันคนแดนไกล

แต่เข้าฝันคนแดนไกลเพื่อให้เดินทางมาที่ศาลแห่งนี้
ไหว้ขอโชคขอลาบเป็นประจำค่ะ
ซึ่งเลขเด็ดที่เขาบอกว่าเห็นกันนั้น
คืออะไรฮะต้องบอกไหมฮะ

นี่พี่เขาเขียนให้แล้วเราไม่ต้องเขียนเอง

ตาดีได้ตาร้ายเสียเราก็ย้ำเตือนตลอดแล้วนะ

พาไปที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี

ไม่ได้ไปหาต้นมะขามไปหาต้นกล้วยตานี

ปกติมันออกตรงยอดถูกไหม มันโดเดออกมา

ของต้นกล้วยตานีที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี

คอตัวเลขเอาผ้าสามสีไปผูก

เลขได้อะไรมาเดี๋ยวเราบอกสักครู่

ที่เกิดเหตุเนี่ยใช้คำว่าที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุ

หมู่บ้านวังดาบหมู่สี่ตำบลอ่าง

มีคนไปขอแล้วพอขอเสร็จปุ๊บ

ก็สมหวังสิครับ
บเออก็ได้ตามหวังทีนี้เขาก็เลยเอา

นำสร้อยมุกเจ้าแม่ตานีชอบ อ๋อชอบ

มายกอำเภอเลยแหละอำเภอมะขาม

อุระเกตอายุสี่สิบสามปีเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอด

บอกว่ากอกล้วยตานีเนี่ย

ขึ้นอยู่รวมกันสิบสองต้น ครับ

ความผิดปกติแทงเครือแตกหวีออกมา

โดยในเครือมีกล้วยเพียงแค่

หวีเดียวกี่ลูกไม่ได้บอกอ๋อบอกนะบอกนะ

ชาวบ้านก็เลยตีเป็นเลขค่ะคุณผู้ชม

แปดเก้าเก้าแปดเขาบอกแบบนี้

นะสำหรับเรื่องความเชื่อ

เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อนะฮะ